พาไปวัดอีแงวกันหน่อยไปลอดใต้โบสถ์ค่ะ
ลอดใต้อุโบสถพอลอดเสร็จปุ๊บจะเห็นจอมปลวก
พอเห็นจอมปลวกเสร็จปุ๊บก็จะเห็นตัวเลขด้วยนะคะ
อะไปดูกันหน่อยสิตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
วัดอีแงวที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แล้วจะบอกว่าเคล็ดลับนะนี่นี่ลอดใต้อุโบสถเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
ต้องไปดึกนะคะยิ่งดึกยิ่งขลังยิ่งดึกยิ่งแม่น
เขาบอกแบบนี้นะนี่ต้องใช้เทียนไข่เนี่ยจุดไฟแบบนี้
แล้วอะไรอะแป้งโรยลงไปโรยลงไป
ลอยไปแล้วจอมปลวกไม่กร่อนลงมาเหรอ?
ไม่ค่ะโรยลงไปปุ๊บไอ้ตรงตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำ

เป็นตัวเลขไทยก็ได้อาราบิกก็ได้ค่ะนะคะ
แล้วแต่พี่เลยนะคะนี่ค่ะแบงค์ยี่สิบที่ติดไว้ที่จอมปลวกก็มี
เอาเลขท้ายสามตัวน่ะไปซื้อเลขก็ได้

ทีนี้พอไปดูแล้วชาวบ้านบอกว่าเขาเห็นเลขด้วยนะ
เพราะกลัวเลขเคลื่อนให้ชาวบ้านพูดดีกว่าค่ะ กี้น่าเห็นเลขอะไร เจ็ดห้าสาม อ่าเห็นเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสาม เห็นไม่เหมือนกันเนาะตาเห็นเลขอะไร อันนี้ แปดสอง แปดสองเห็นเลขไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ดวง อ่านะฮะ

จอมปลวกไปแล้วนะฮะของผมอะไรบ้างดีอะ
ตะเคียนบ้างไหมล่ะ ไปดูตะเคียนกันบ้างครับ ดี
คุณผู้ชมครับบรรยากาศการขอเลขขอโชคลาภจากตะเคียนสองพี่น้องนะฮะ
ที่บริเวณศาลเจ้าแม่สบายแก้วสบายทองในสวนป่าชุมชนบ้านเกาะลอย
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเนี่ยแวะไปขอเลขกันตลอดทั้งวันครับแต่ที่น่าแปลกใจคือมีชาวต่างชาติ
เออมีแหม่มไปด้วยว่ะนะฮะมีแหม่มไปขอเลขครับเธอเป็นชาวเยอรมนีนะฮะ
นะครับเขาบอกเสื้อลายเสือคนไหนเอ่ยคนไหนเสื้อลายเสือนะครับ
คือมาตามเพื่อนนะครับมาไหว้ขอโชคลาภท่านนี้ท่านนี้นะฮะนี่ฮะ
อ้าวอยากรู้ว่าแหม่มคนนี้ได้เลขอะไรนะครับก็ลองดู เห็นไหมเห็นไหม
แล้วแต่ตาท่านคิดแต่อันนี้เขา ชูให้ดูแบบกลับหัวนะครับ
ขณะที่มีชาวบ้านครับคนดวงดีไปรวมตัวกันแก้บนเพราะว่าได้รับโชคลาภถูกรางวัลกันไปเมื่องวดที่ผ่านมานะฮะ
ส่วนงวดนี้ได้เลขชุดใหม่จากก้านทูบเสี่ยงทายแล้วก็เลขปลายประทัด
พี่มีโชว์ไหมเขามีโชว์ไหมโชว์โชว์หน่อยไหมนะฮะ

ข่าวเราเยอะมากเลยแล้วก็ตรงกันทุกอันเลยเหรอฮะ

ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพวันแสงสุนทรนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับ ขยับต่อ